ถ้าวันนี้หมอไม่พานวลไปจดทะเบียนนะนวลจะยอมตายอยู่ที่เนี่ย

อย่าทำร้ายจิตใจนวลนักเลย
จะทิ้งนวลเหมือนอย่างที่เคยทำนะคะ

ก็เพื่อความรักกันสิ
ก็เพิ่งบอกมาด้วยว่าทำให้ทำให้ทำ

โหดูตายพางในสถานนี้แล้วก็เอาสิฆ่าไป

ที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้าย

ที่สุดท้าย

ที่สุดท้าย

ที่สุดท้าย

ที่สุดท้าย